หยอดคำหวานมาที่เรื่องของเจ ว่านางจะไม่ใส่รองเท้า
ว่ามีแฟนตัวเตี้ยน่ารักจะตาย
พร้อมโพสต์หาไว้อะไรว่ารองเท้าส้นสูงว่าจะไม่ใส่แล้ว

จ้าจ้า นี่ เหรอ
ไบโพล่าเหมือนกันนะคะ แม่คุณแม่เขาอยู่คอนโดเดียวกัน
ไบโพล่าเหมือนกันอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง

อารมณ์นางอารมณ์นางลง

จบไปแล้วเมื่อวาน นี่ไง จบเอามา

มาด่าฉันอีพี่มดดำช่วยจะ ตบ ปากให้ เจ หน้าตา ปริมปริมปลื้มปริมมาก โอ๊ยรุ่นไก่เมย์ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
เมพิชชนาธิ์เนี่ยบอกว่าเจธนาชนาทิพย์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยมีคนบอกทำไมแฟนตัวเตี้ยจังเลย
นางโพสต์ฮาเลยว่าไว้อะไรรองเท้าส้นสูง ไม่ใส่ละ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะจะสวีทกันมากขึ้นด้วยสำหรับคู่รักของเมพิชชนาธิ์เนี่ย
กับแฟนหนุ่มนักเตะเจชนะทิพย์ที่เปิดว่าคบหาดูใจ
แถมยังมีโมเมนต์น่ารักใช้เคสโทรศัพท์คู่กัน

แจมกันชัดแบบนี้เจชนะทิพย์อ๋อ
หมายถึงว่าเขาลาเขาลาส้นสูงแล้ว
เพราะชนะทิพย์จะใส่ส้นสูงเองเหรอคะ เธอไม่ใช่
คือประมาณว่ามีแฟนตัวเตี้ยน่ารักจะตาย

เอาแฟนคลับเนี่ยถึงกับเขินตามสวีทกันหวาน

จะดูว่าไอ้เมย์จะไม่ใส่รองเท้าส้นสูงได้นานแค่ไหน

หมายถึงเพราะนางเป็นคนติดรองเท้าส้นสูงมาก
หนึ่งคุณเมย์หนึ่ง วุ้นเส้นอีกหนึ่ง นี่ ดูมีแฟนเตี้ยตัวเตี้ยน่ารัก

ว่าตรงตรงแท็กอะไปเจอยู่ตรงคำว่าเตี้ยพอดี อ๋อเหรอเหรอเหรอเหรอ อีเวนต์ทุกวันเลยอะ เอาน้ำเอาเหรอ แองจี้

โอ้นี่พอเวลาเห็นก่อนหน้านี้ดูเงียบไปเนอะ

แต่รู้สึกว่าการโพสต์ก็ดูแบ๊วขึ้นนะพี่เมย์นะพี่เมย์

พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีอีเวนต์

ไม่เด็กช่างแต่งหน้าบอกเงียบไปพัก
เหรอเอาอีกแล้ว ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม